ว่ากันเรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือเรื่องใหญ่ที่คนไทยทั้งประเทศต้องร่วมมือร่วมใจกันในช่วงเวลานี้
เอาตัวเลขก่อนนะครับตัวเลขจากการแถลงวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
กระทรวงสาธารณสุขแถลงตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายนะครับ
ในจำนวนนี้มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยรายเดิม
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้เจ็ดสิบราย
เป็นกลุ่มผู้ป่วยใหม่นะฮะสี่สิบสามราย แล้วก็กำลังสอบสวนโรคเพื่อหาแหล่งติดเชื้ออยู่ สามสิบ รายนะครับ
ว่าเป็นผู้สัมผัสเก่าหรือว่าไปติดจากที่ใหม่ไปเสี่ยงจากที่ใหม่มาเลยนะครับ
มีผู้ที่รักษาหายกลับบ้านได้วันนี้เพิ่มอีกสิบเอ็ดรายนะครับ
และวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งรายเป็นผู้ชายชาวจังหวัดนนทบุรีอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งชายคนนี้มีประวัติเคยไปสนามมวยลุมพินีนี่นะฮะ
สำหรับจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นในวันนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสามรายนะครับ
มีเจ็ดสิบรายที่อยู่ในกลุ่มสัมผัสกับผู้ป่วยรายเดิมโดยติดมาจากสนามมวยห้า
สถานบันเทิงสิบห้าสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายเดิม
แล้วก็กลับมาจากการไปร่วมพิธีทางศาสนาหนึ่งราย
ยังมีอีกสี่สิบสามรายที่อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ซึ่งพบว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์แปดรายนะฮะวันนี้
เป็นคนไทยที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสิบหกรายเป็นชาวต่างชาติที่มาจากพื้นที่เสี่ยงหกราย
เป็นบุคคลที่ประกอบอาชีพเสี่ยงใกล้ชิดกับชาวต่างชาติหกราย แล้วก็เป็นคนที่ไปอยู่ในสถานที่แออัดสองราย
ภาพรวมทั้งหมด ประเทศไทยในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับมียอดผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งหมดนะฮะสะสม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด รายเสียชีวิตไปแล้วเจ็ดศพ มีผู้ที่รักษาหายแล้ว
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย ตอนนี้กำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
รายรักษาหายแล้วนะฮะตัวเลขตอนนี้นะครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ภาพรวมของทั่วโลกนะคะ
ตอนนี้ประเทศอิตาลียังน่าเป็นห่วงเพราะว่าตัวเลขของผู้เสียชีวิตยังอยู่ในอันดับหนึ่ง
ผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลกค่ะส่วนสหรัฐอเมริกามีผู้ป่วยเยอะที่สุดในโลกค่ะ
อันนี้คือภาพรวมของทั่วโลกนะคะ หกแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด รายสำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ทั้งหมด
มีผู้เสียชีวิตแล้ว สามหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ศพ รักษาหายแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยหกสิบแปด รายค่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูประเทศที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากที่สุด ห้า อันดับแรกนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาโอ้โห จำนวนผู้ป่วยแซงหน้าหลายๆประเทศไปเยอะมากจริง
มีผู้ติดเชื้อมากถึง ห้าหมื่นสองพัน ราย เกือบครึ่งหนึ่งของผู้ติดเชื้อทั่วประเทศนะคะ
เพราะว่าจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะที่สุด อันดับสองสำหรับ ผู้ติดเชื้อก็คืออิตาลี
มีผู้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย
อันดับสามคือจีน แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ราย
อันดับสี่คือสเปนค่ะ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบห้า ราย
อันดับห้าคือเยอรมนี ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบห้าราย
ส่วนประเทศที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด อิตาลีค่ะ ครับ
มีผู้เสียชีวิตทะลุหมื่นแล้วนะคะ ตอนนี้หนึ่งหมื่นยี่สิบสามศพแล้วค่ะ ครับ
รองลงมาคือสเปนมีผู้เสียชีวิต ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ศพ
คืออิตาลีกับสเปนอันดับหนึ่งอันดับสองห่างกันเป็นครึ่งอะค่ะเป็นเท่าตัวค่ะ
จีนยอดผู้เสียชีวิตไม่ค่อยขยับนะคะอยู่ที่สามพันกว่ากว่า
มาสองสามวันแล้วนะคะนี่ค่ะล่าสุดวันนี้คือ สามพันสามร้อย ศพนะคะ
ส่วนอิหร่านยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ศพ ฝรั่งเศส สองพันสามร้อยสิบสี่ ศพค่ะ
เป็นอันดับที่ไม่มีใครอยากจะติดอันดับนะฮะแต่ว่าผู้ป่วยมันก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
ใช่ค่ะนะครับ ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เขากำลังพูดถึงแล้วก็เป็นห่วงกันอยู่
ก็คือเรื่องของผู้ที่รักษาหายแล้ว จากการติดเชื้อโควิดสิบเก้า
หรือผู้ที่ไปรับการรักษาตั้งแต่แรกไปครั้งแรก หรือว่าจะครั้งที่สองก็แล้วแต่เนี่ย
แต่ผลยังไม่ออกอืมแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าอ่าคุณก็กลับไปรอผลที่บ้านค่ะ
แต่ต้องไปกักตัวนะอืมหรือรักษาหายแล้วแต่คุณก็ต้องกลับไปที่บ้านอ่า
แต่คุณก็ต้องไปกักตัวต่ออีกสิบสี่วันนะ ค่ะ แต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยเขาบอกว่า
มันเป็นช่วงรอยต่อหรือเปล่าที่ทำให้คนเนี่ยไปติดเชื้อเพิ่มกันอีก
แต่ว่าก็ต้องถามกลับไปว่าที่บอกว่าให้กักตัวคุณกักตัวยังไง
คำว่ากักตัวคือคุณต้องอยู่คนเดียวจริง
ไม่ใช่กักตัวแต่อยู่กับคนใกล้ชิดคนในครอบครัวใช่
หมายความว่าช่วงกักตัวมันจะกลายเป็นช่วงการแพร่ระบาดไปซะอย่างนั้น
ที่ว่าคุณหายแล้วคุณอาจจะไม่พบเชื้อแล้วในปงในปอดที่สำคัญไม่พบแล้ว
แต่มันยังอยู่แถวคอแถวจมูกอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ยังหายไม่ขาดร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นช่วงพักฟื้นนะคะก็คือต้องต้องกักตัวจริงจริงช่วงนั้นน่ะ
คุณไปบ้านคุณก็ต้องกักตัวนะต้องกักจริงนะ
หรือคุณไปตรวจผลยังไม่ออกเขาบอกว่าเอาไปรอผล
แต่คุณไปกักตัวอยู่ที่บ้าน ระหว่างรอผลกักตัวคุณกักตัวยังไง
อันนี้คือคำถาม และที่สำคัญก็คือ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ต้องการเหลือเกินก็คือคุณต้องบอกข้อมูลที่เป็นความจริงใช่อ่า
คุณมาครั้งแรกบอกว่าต้องการตรวจโควิดสิบเก้าคุณบอกว่าคุณไปสัมผัสมาแบบนั้นแบบนี้
แต่คุณบอกข้อมูลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าว่าโอ้โหความจริงแล้วผมนี่แบบ
ประธานโทษนะฮะ เสี่ยงแบบสุดๆน่ะ ถ้าภาษาชาวบ้านเขาบอกว่า
โคตระเสี่ยงหรือเปล่า แต่คุณไม่ได้บอกไงคุณแค่บอกว่าอ่าอ่า ค่ะ
อยากตรวจอยากรู้อะไรอย่างเนี้ย เขาก็ประเมินไม่ถูกอืม
ว่าคุณจะต้องเข้าสู่การกักตัวแบบเข้มข้นขนาดไหนมันก็เลย
กลายเป็นช่องว่างเลยตอนเนี้ย หรืออย่างกรณีเนี่ยฮะ
ศพที่เจ็ดที่เสียชีวิตวันนี้ก็เพิ่งแถลงตัวเลขค่ะ
เมื่อวานเพิ่งมีข่าว ใช่ไหม ใช่ที่เราเพิ่งเล่าไปค่ะ
อายุหกสิบแปด อืม นนทบุรี
ไปสนามมวยลุมพินีไปดูมวยมาไม่บอกใครเลย จนเกิดอาการป่วยไปโรงพยาบาลก็ยังไม่บอกอะ ใช่
มารู้กันอีกทีก็โอ้โหหนักแล้วแล้วก็เสียชีวิต ใช่ค่ะไปตรวจครั้งแรกหมอบอกว่าเหมือนกับน้ำในหูไม่เท่ากัน
แต่ว่าก็ไม่ได้บอกคุณหมอไงคะว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปสนามมวยลุมพินีมาถูกต้อง
อันนี้เป็นภาพเก่านะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวท่านดูไทม์ไลน์นะทีนี้วุ่นเลย
วุ่นเลยนะคือเสียชีวิตอันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจแหละแต่ เพื่อเป็นอุทาหรณ์กับทุกท่านนะฮะที่ท่านไปเป็นคนกลุ่มเสี่ยง
ไปสัมผัสพื้นที่เสี่ยงมาจากที่เสี่ยงท่านต้องบอกนะไม่งั้นวุ่นจริง
วันนี้นายแพทย์บัญชา รองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ท่านบอกว่า เหตุผลที่ผู้เสียชีวิตศพที่เจ็ดที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ไม่ได้รับการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าตั้งแต่มารักษาอาการป่วยครั้งแรก
เนื่องจากตอนนั้นเขาไม่แจ้ง อาการก็ไม่เข้าข่าย
ผู้ป่วยไม่ได้แจ้งประวัติของตัวเองว่าไปที่กลุ่มเสี่ยงมาด้วย
ขณะที่แพทย์ ก็อาจจะไม่ได้ซักประวัติโดยละเอียด
ก็เลยให้ไปรักษาตัวที่บ้าน จากนั้นพอป่วยหนักขึ้น

แพทย์ พอตรวจแล้วแล้วพบเชื้อโควิดสิบเก้า ถึงถึงเพิ่งรู้ว่าติดเชื้อ
อาจจะมิสเรื่องของการวินิจฉัยไปว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยง ก็เลยกลับไปก่อน
แต่มาอีกทีหนึ่งอาการหนัก อาการหนักคราวนี้ตรวจแล้วครับ
สังเกตนะครับ จริงๆถ้าไข้ไอหวัดครั้งแรกแล้วมีอาการหนัก
เช่นเจ็บหน้าอกหายใจหอบเหนื่อยเนี่ยจะรับการตรวจถูกไหมฮะ
ที่ไหนมา คุณหมอบัญชารองอธิบดีกรมอนามัยจึงขอเน้นย้ำเลยนะครับ
ประชาชนทุกคนหากมีอาการเจ็บป่วยเมื่อไปรักษาต้องให้ประวัติกับแพทย์อย่างละเอียดนะฮะ
บอกให้ละเอียดว่าเดินทางไปไหนมาบ้างสถานที่ไหนไปเจอเจอใครบ้าง
เพราะจะเป็นผลดีต่อตัวคุณเองก็คือเรื่องของการรักษา
คุณก็จะ รักษาหายได้ใช่ไหมแล้วสังคมก็จะได้ไม่ต้องไปรับผลกระทบจากการที่คุณไม่บอกด้วย
แต่ว่าคุณหมอบัญชาบอกว่าก็เข้าใจนะบางคนบางทีไปเจอหมอเครียด อ่า ไม่กล้าบอก
กลัวกลัวว่าโอ้โหบอกไปเดี๋ยวหมอบอกเป็นแน่เสี่ยงแน่จะไป จะไปกลัวทำไม
คือต้องบอกเพื่อความปลอดภัยของทีมแพทย์และพยาบาลด้วยใช่ แล้วก็ตัวคุณเองด้วยไม่ต้องกลัวนะฮะ
ยิ่งกลัวเนี่ยรักษาช้านี่เสียชีวิตนะครับ ก็ต้องขอแล้วคุณหมอบัญชาก็ขอชื่นชมไปยังผู้ที่เปิดเผยนะฮะ
ผู้ที่เปิดเผยแล้วก็ออกมาแจ้งกับสาธารณะอันนี้ถือว่าเป็นคนดีของสังคม
เขาไม่ใช่คนร้ายเลยนะครับเขาอาจจะไปติดมาไม่มีใครอยากติดหรอกไปเจอไปเจอใครมา
โดยที่เราก็ไม่รู้ไปติดมาอย่างนี้แล้วเปิดเผยอันนี้ถือว่าเป็นคนดีของสังคมนะฮะ
คุณหมอบัญชาบอกเลยนะฮะเพราะว่าสังคมก็ได้ประโยชน์ในการระมัดระวังตัวเอง
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิดศพที่เจ็ดที่เป็นคนนนทบุรีนะครับ

ก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้มีอาการเจ็บป่วย
นะยังใช้ชีวิตตามปกติอายุหกสิบแปดนะ
แต่พอเสียชีวิตโทรศัพท์ไปถามทางครอบครัวผู้เสียชีวิตทราบว่า
ผู้เสียชีวิต เดินทางไปสนามมวยอตกสามจังหวัดนนทบุรีในวันที่แปดมีนาคมด้วย
ก่อนหน้านี้ก็ไปมาหกมีนาคมคือไปสนามมวยลุมพินี
วันที่สิบมีนาคม ขี่จักรยานยนต์ระแวกบ้านตามปกติ
แล้วก็ยังขี่จักรยานยนต์ไปดูการสร้างเมนลอย
สำหรับการจัดงานศพของพ่อที่วัดไซมาใต้
มีนาคมเดินทางมาที่บ้านของจ่าสิบเอกมงคล
นายกเทศมนตรีตำบลไซม้า เพื่อร่วมงานฟังสวดพระอภิธรรมศพ
ในงานศพของพ่อของจ่าสิบเอกมงคล
ไม่ใช่พ่อของผู้เสียชีวิตนะ พ่อของท่านนายกเทศมนตรีตำบลสายม้า สิบสาม
มีนาคมเดินทางมาที่บ้านของนายกเทศมนตรีตำบลไซม้าอีกครั้ง
เพื่อช่วยเลี้ยงพระเป็นเลี้ยงพระเพลนะฮะ
ในงานศพของพ่อของนายกเทศมนตรีตะมนต์ไซม้า
พอตกเย็นก็ไปฟังสวดที่วัดไซมาใต้
มีนาคม ในงานพระชาญเพลิงศพ ของคุณพ่อของนายกเทศมนตรีตำบลไซม้า
ที่วัดไซม้าใต้ผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า ศพที่เจ็ดของไทยคนนี้เนี่ย
มีแขกผู้ใหญ่นั่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ คน
แล้วก็กลับบ้านซึ่งตอนที่กลับบ้านได้อาสาขี่จักรยานยนต์ไปส่งผู้ร่วมงานคนหนึ่งด้วย
เพราะว่าเขาจอดรถอีกจุดหนึ่งเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปส่ง
นายกเทศมนตรีตำบลไซม้าบอกว่าเท่าที่จำได้ผู้เสียชีวิตคนนี้
ไม่เคยมีอาการเจ็บป่วยอะไรเลยนะตั้งแต่กลับจากสนามมวยลุมพินีหกมีนาคม
เขาก็ไปร่วมงานนู้นงานนี้อย่างที่ท่านเห็นเนี่ย
แล้วช่วงเวลานั้นก็มีงานศพของพ่อของนายกเทศมนตรีตะบนไซม้า
เขาก็มาช่วยงานตลอด แต่จะมีลักษณะเหมือนกับพูดน้อยหน่อย
พูดน้อยลงหน่อยดูซึมลงหน่อยปกติจะเป็นคนแบบคุยเก่ง
เขาก็เริ่มมีอาการแบบหน้ามืดเหมือนจะเป็นลม
วันรุ่งขึ้นครอบครัวพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
วินิจฉัยว่าเกิดจากน้ำในหูไม่เท่ากัน
แล้วให้ยามากินก็มารักษาตัวอยู่ที่บ้าน
จนกระทั่งยี่สิบหกมีนาคมอาการเริ่มสุดหนัก
ครอบครัวพาไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในนนทบุรี
แล้วยี่สิบเจ็ดมีนาคมแพทย์ แจ้งผลว่า ตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
จ่าสิบเอกมงคลบอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวตัวเองก็ลงพื้นที่สั่งการ
ให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคในพื้นที่สาธารณะ
แล้วก็พื้นที่วัดด้วยนะฮะในตะบนไซม้าหมู่บ้านต่างด้วย
ที่ผู้ที่เสียชีวิตคนนี้เขาอยู่ในพื้นที่ไปฉีดพ่นให้หมด
เพื่อกำจัดเชื้อแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้าน
แล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องการดูแลตัวเองผ่านช่องทางต่าง
ผ่านเสียงตามสายผ่านทางเพจของเทศบาลตะบนไซม้า
ยังประชาชนที่จะใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตคนนี้
บ่ายวันนี้เพจเทศบาลตะบนไซม้าได้โพสต์
ผลการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าของคนในครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งได้เดินทางไปตรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตรวจตั้งแต่เมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
ไม่พบการติดเชื้อโควิดสิบเก้าแม้แต่คนเดียวนะฮะในครอบครัว
ผู้ที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของผู้ตายในวันที่เสร็จงานพระชาญเพลิงศพ
แล้วเขาขี่ไปส่งที่รถไปตรวจแล้วเหมือนกัน
ก็ไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้า

ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกรณีตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาเลยแหละ
เรื่องของการต้องบอกข้อมูลข้อเท็จจริงกับคุณหมอ
และเมื่อเรารู้ตัวว่าเราไปในสถานที่เสี่ยง
คืออย่างรู้ว่าเราไปสนามมวยลุมพินีหกมีนาคม
ข่าวก็ออกมาตั้งนานแล้วตั้งแต่คุณแมททิวดีนออกมาบอกว่า
ผมเป็นโควิดสิบเก้านะผมไปไหนมาไหนมา

เริ่มไม่ออกไปไหนต้องเริ่มกักตัวได้เลย

ใช่ใช่คุณผู้ชมคะมีหนึ่งกรณีศึกษาสำหรับผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ
ผู้ป่วยคนนี้เธอเป็นผู้หญิงนะคะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยไปที่สนามมวยลุมพินีมาช่วงวันที่หกมีนาคม
เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิดสิบเก้า
ก็ไปตรวจปรากฏว่าป่วยเป็นโควิดสิบเก้าจริง
ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่เธอบอกว่ารักษาตัวอยู่แค่ไม่กี่วันนะคะ
แล้วคุณหมอก็ปล่อยกลับบ้าน
บอกว่าให้ไปกักตัวอยู่ที่บ้านสักเดือนนึงนะ

เธอกลับบ้านไปแล้วเธอไปอยู่กับสามีและลูก
กลายเป็นว่าสามีและลูกติดโควิดสิบเก้าไปด้วย

คำถามแรกก็คือเธอก็เลยถามกลับไปว่า
ทำไมทางโรงพยาบาลปล่อยเธอกลับบ้าน ทั้ง
ทั้งที่เธอยังไม่ได้หายดีเลย

สองก็คือที่คุณหมอบอกว่าอะกลับบ้านกักตัวเดือนนึงเนี่ยนะ
แล้วเธอไม่สามารถไปอยู่คนเดียวได้
อยู่ห้องเช่าอยู่กับลูกกับสามี

ไม่สามารถกักตัวแบบอยู่คนเดียวได้

ทำไมทางโรงพยาบาลไม่ส่งเธอไปอย่างโรงพยาบาลสนาม
สำหรับพักฟื้นผู้ป่วยที่เออใกล้จะหายดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะ

เราก็สัมภาษณ์เธอมานะคะทางวีดีโอคอร์เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยค่ะ
ก็เรื่องชีวิตอยู่อย่างนี้ เขา

ค่า บ้านเช่าบ้านอะไรเนี่ย ไม่รู้จะไปอยู่ไหนเขากำหนดให้สิบสี่วันว่าให้ทุกคนต้องย้ายออกไปจากนี้แล้วกังวลมากเลย แล้วก็กังวลเรื่องทางบ้านมากเลย กูจะหาเงินที่ไหนไปซื้อนมให้หลานกูพ่อแม่กูจะได้กินอะไร นี่ค่ะ
จนตอนนี้ตัวเธอเองก็ยังสงสัยเลยว่าตกลงเธอหายแล้วหรือยังเนี่ย

นางมะยุลีณมนตรีอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เป็นผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเธอบอกว่าเธอไปสนามมวยลุมพินีมา

ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราบอกว่าไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเมื่อสิบแปดมีนาคม
เพราะว่าเธออยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปตรวจที่สถาบันบำราชนราดูล
ผลตรวจเป็นบวกหมายความว่าเธอป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
เธอก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลบางบัวทองสองเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
เธอเข้ารับการรักษาตัวแค่ห้าวันค่ะ แล้วโรงพยาบาลก็บอกว่า
ญาติมารับกลับบ้านได้เลยนะ ซึ่งเธอก็เลยสงสัยว่า
ตกลงเธอหายดีแล้วหรือยังที่ให้กลับบ้านได้อะค่ะ
เพราะว่าทางทีมแพทย์ที่รักษาไม่ได้ชี้แจงเหตุผลอะไรเพิ่มเติม
บอกแค่ว่ากลับบ้านได้แล้วนะกลับบ้านไป
กักตัวดูอาการที่บ้านอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะ เธอก็กลับ อืม
แต่บ้านที่เธออยู่เธออยู่เป็นห้องเช่าอะค่ะ
แล้วเธออยู่กับลูกกับสามีด้วยพอเธอกลับไปทีนี้แหละ
ลูกสาวกับสามีติดเชื้อไปด้วย เจ้าของห้องบอกว่า
ที่ตึกเนี่ยก็เดือดร้อนกันไปหมดย้ายออกไปเลยภายในสิบสี่วัน
บอกว่าโอ้โหตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไงเลย
ลูกสาวกับสามีก็ติดเชื้อไปด้วย

แล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตอนนี้เธอหายแบบ
หายสนิทร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยัง
วันเว้นน่าจะวันเว้นวันนี่แหละค่ะ
เสร็จแล้วพอถึงวันที่ห้าคุณหมอเขาก็โทรมาคุยด้วย
เขาบอกว่าคนไข้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะวันนี้
เพราะว่าเขาก็ถามคุณหมอเขาก็ถามก่อนว่าคนไข้มีอาการอะไรไหม
มีไอไหมก็มีไออยู่เล็กน้อยแต่ไม่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ก็บอกเขาไปเขาก็เลยบอกว่า คนไข้จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ
ก็เลยถามคุณหมอว่าหนูหายแล้วเหรอเขาบอกว่า ยังก็ยังมีเชื้ออยู่
เขาบอกว่าอย่างนี้ แล้วไอ้พี่ก็ไม่เข้าใจว่ามีเชื้อนี่คือยังไม่หายใช่ไหม
ก็ตกใจทำไมทำไมเขาไม่รักษาให้หาย
ตอนนี้นะคะเธอกับสามีอยู่ในห้องเช่า ห้องเช่าเล็กอะค่ะ
อยู่กันสองคนส่วนลูกสาวป่วยโควิดสิบเก้า
ถูกส่งตัวไปสถาบันบำราชนราดูแล้ว
สภาพจิตใจคือแย่มากกินไม่ได้นอนไม่หลับไอทุกคืนยังไออยู่เลยนะคะ
แล้วก็ไม่กล้าออกไปไหนด้วยเพราะว่ากลัวจะนำเชื้อไปแพร่คนอื่น
แล้วก็ยังไม่มีรายได้ในการดูแลตัวเองและคนที่บ้าน
ก็เลยอยากจะขอกลับไปรักษาตัวต่อได้ไหม
เธอจะได้ไม่แพร่เชื้อให้กับคนอื่นและคนรอบข้างด้วย
จริงแล้วควรจะต้องกลับไปรักษาตัวต่อนะคะ
ต้องกลับไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งเพราะว่าปัญหาแรกก็คือพอกลับมาเนี่ย
อาจจะเป็นช่วงพักฟื้น ช่วงระยะเวลาที่อาจเชื้อยังไม่หายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่คำว่ากักตัวคือกักตัวต้องอยู่คนเดียวจริง
พอกักตัวแล้วอยู่กับคนอื่นเนี่ยปัญหามันเกิด
คืออันนี้มันเป็นข้อมูลที่เราฟังจากผู้หญิงคนนี้เนาะ
คือมันต้องฟังจากทางโรงพยาบาลหรือว่าคุณหมอด้วยว่าสื่อสารกันแล้วไม่เข้าใจ
หรือว่ามันขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้จริงหรือมันอะไรยังไงใช่ไหม

เหมือนกับกรณีของ ดารานักแสดง ที่เขาเป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าคนหนึ่ง
เขาเคยออกมาประกาศตัวเองนะว่าเขาติดนะดารานุ่มคนนี้ชื่อว่าสนุกชื่อเล่นนะฮะชื่อสนุกเนี่ยฮะ
ชื่อจริงคือบดินเริกวุฒิพงศ์เขาก็เป็นดาราตัวประกอบ ที่แสดงหนังแสดงละครอะไรอยู่บ้างเนี่ยนะครับ
มีนาคมที่ผ่านมาเขาประกาศว่าตอนนี้เขาติดโควิดสิบเก้าเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา
แล้วก็รักษาตัวอยู่ถึงยี่สิบสามมีนาคม
มีนาคม เขาได้ ออกจากโรงพยาบาลโดยได้โพสต์เอกสารเป็นใบรับรองแพทย์ ยืนยันว่าได้รับอนุญาตให้กลับมากักตัวต่อที่บ้าน
โดยแพทย์ให้กักตัวต่อที่บ้าน ยี่สิบสาม มีนาคมไปถึง ห้า เมษายนนะฮะเขาบอกว่าเขาได้รับอนุญาตจริงๆนะฮะ
แต่ทีนี้พอกลับมาแล้วเนี่ยคือเขาไม่ได้อยู่บ้าน

แล้วคนในตึกเดียวกันอย่างนี้เขาก็กังวล
ก็ตอนที่เขาประกาศตัวคนเขาก็ทราบแต่อันนั้นดีแล้วนะฮะที่บอกว่าผมติดนะผมรักษาอยู่
แต่พอกลับมาคนที่คอนโดเขาก็แบบเฮ้ยตกลงยังไงเนี่ย หายแล้วใช่ไหมหายแล้วแต่ต้องกักตัวต่อ
แล้วแต่กักตัวต่อแล้วมันปลอดภัยไหมหรืออะไรยังไงทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไปยังสนุกนะฮะบดินทร์ ฤกษ์วุฒิพงษ์เนี่ยสนุกเขาก็ยืนยันบอกว่าเนี่ยคุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่า เขากลับบ้านได้แล้วมีใบรับรองแพทย์ว่าให้กลับมากักตัวต่อที่บ้านยี่สิบสามมีนาถึงห้าเมษายน โดยสาเหตุที่เขาได้ออกจากโรงพยาบาลนั้น แต่
คือไม่ใช่หาย อันนี้สนุกเขาอ้างนะครับทุกผู้ชมครับเขาบอกว่าได้รับแจ้งว่าเนื่องจากห้องที่จะรักษาไม่เพียงพอประกอบกับแพทย์ประเมินแล้วว่าอาการของเขาไม่น่าเป็นห่วง ให้กลับมากักตัวเองที่บ้านได้ ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยคุณเขียนมาสอนมันเลยทำให้เราต้องคุยกันไงว่า คุณได้บอกกับเจ้าหน้าที่บอกกับโรงพยาบาลหรือเปล่าว่าถ้าผมกลับไปกักตัวที่บ้านเนี่ยผมไม่ได้อยู่บ้าน ใช่
ใช่เหมือนคุณพี่ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ได้บอกหรือเปล่าว่าที่บ้านอยู่ห้องเล็กกับลูกกับสามีค่ะมากักตัวคือไม่ได้อยู่คนเดียวแน่
อย่างหนุ่มสนุกเนี่ยเอาละอาจจะอยู่คนเดียวแต่ผมอยู่คอนโด ใช่ใช่ข้อมูลอย่างนี้คือบางทีอาจจะต้องแจ้งเพื่อให้ทางโรงพยาบาลหาหนทางอื่นๆให้อะ
ทีนี้พอเขามาอยู่คอนโดก็ยุ่งแล้วทีนี้คนในคอนโดเขาก็ไม่สบายใจแต่ว่านุ่มสนุกเขายืนยันว่าตอนที่เขามาอยู่คอนโดเนี่ยเขาไม่ได้ออกไปไหนเลยนะเขาอยู่แต่ในห้อง
เขาเตรียมอาหงอาหารเอาไว้เรียบร้อยใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแต่คนในคอนโดเขาก็วิตกกังวล เอาอย่างน้อยคุณอยู่แต่ในห้องไม่ไปไหนแต่คุณก็ต้องมาคุณก็ต้องเดินทางมาใช่ไหมวันที่คุณมา อืม
นักแสดงหนุ่มคนนี้ ได้กลับไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลจุลาลงกรแล้วนะครับ
เพราะว่ามีคนโทรไปแจ้งกรมควบคุมโรค
กรมควบคุมโรคก็เลยบอกกับโรงพยาบาลแล้วก็เลยจัดการกันว่า
เอาถ้าอย่างนั้นกลับไปต่อที่โรงพยาบาลก็แล้วกัน
ค่ะนะฮะเรื่องนี้ต้องหาคำตอบให้ค่ะว่า
สำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาแล้วแต่ยังไม่หายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ
ช่วงปลายทางช่วงพักฟื้นจะยังไงปล่อยกลับบ้านได้เหรอ
หรือจะต้องดำเนินการยังไงครับทีมข่าวไปคุยกับท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคค่ะ
ในแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์นะคะท่านรองอธิบดีบอกว่าเดี๋ยวจะมีการหารือกันค่ะ
เกี่ยวกับข้อกำหนดหลักเกณฑ์ในการปล่อยตัวผู้ป่วย
เพราะกรณีแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นครับอันนี้คือเรื่องสำคัญเลย
คือทางภาครัฐต้องหาที่พักสำรองสำหรับผู้มีอาการเล็กน้อย
หรือยังไม่หายขาดเป็นช่วงพักฟื้นนะคะช่วงเวลาตรงนี้สำคัญ
คือจะต้องมีสถานที่พักเพื่อดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะ
เข้าใจว่าในระยะหลังเนี่ยอาจจะกำลังคิดที่จะปรับตัวนิยาม
หรือว่าตัวมาตรการในการที่จะให้คนไข้กลับบ้านได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่ง
ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเรากลับไปดูข้อมูลจริงๆว่าคนไข้ที่อาการน้อยเนี่ย
คนไข้ที่อาการน้อยเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ เขาจะไม่เจอเชื้อในลำคอ
เมื่อไหร่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยประมาณสักสิบกว่าวันเนี่ย
เขาก็จะไม่เจอเชื้อในลำคอแล้ว เชื้อในลำคอเนี่ยหมายถึงเชื้อที่เราสามารถเพาะเชื้อได้
แล้วก็สามารถไปติดต่อกับคนอื่นได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีการเปลี่ยนนิยาม
มีการเปลี่ยนวิธีการที่เราจะให้คนไข้กลับบ้านจริงๆนะครับอยากจะให้ให้ความมั่นใจระดับหนึ่งนะครับว่า
คนไข้ส่วนใหญ่ที่เราจะให้กลับบ้านเนี่ยคือคนไข้ที่ไม่มีอาการแล้ว นะครับ
แล้วเราดูสภาพของบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านได้
โดยที่ความเสี่ยงในการแพร่โรคให้กับคนที่บ้านเนี่ยจะต่ำที่สุด
สถานพยาบาลต่างที่ท่านรับรักษาผู้ที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ดูแล้วประเมินแล้วอาการคุณเสี่ยงน้อยแล้ว

จะกินยงกินยาหรือว่าเก็บตัวอะไรก็แล้ว

ใช่ค่ะว่าเขาสามารถกักตัวโดยที่อยู่คนเดียวได้ไหม

ถ้าเขาไม่ไหวก็ต้องหาสถานที่ให้

บางคนดีใจไงเราจะได้กลับบ้านแล้วไม่ต้องอยู่โรงพยาบาล

แต่ก็ต้องบอกว่าคุณหมอครับ
ผมไปอยู่บ้านเนี่ยผมอยู่ห้องห้องเช่า
ผมอยู่คอนโดอะไรอย่างนี้ต้องบอกด้วย นะคะนี่ก็คือภาพรวมของโควิด